พาคุณผู้ชมมาดูคลิปหัวร้อนกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์วางมวยตะลุมบอลชุนละมุนตุ๊บตับตุ๊บตับ
ระหว่างคนขับรถเมย์กับคนขี่รถจักรยานยนต์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนะคะ
แต่ว่ายังไม่ทราบจุดนะคะอยากให้คุณผู้ชมดูก่อนนะคะว่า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

เสียเปรียบอยู่นะยังนอนอยู่พอลุกขึ้นได้เท่านั้นแหละค่ะ

สรุปสุดท้ายลอยลงมาจากรถอีกโดนไปอีกหนึ่งถีบนะ
ค่ะคือต่อยกันเอาเป็นเอาตายมากจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
คนที่อยู่บนรถโดยสารเนี่ยโอ้โหลุ้นเลยฉันจะไปถึงจุดหมายปลายทางไหมเนี่ย
ถ้าเป็นดิฉันลงแล้วไปขึ้นคันใหม่ค่ะ
ลงประตูหลังไปเลยนะคะจากคลิปเนี่ยคุณคุณผู้ชมจะยินได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก
ลักษณะคล้ายๆการ ตะโกนเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินนี่เป็นเสียงคนที่อยู่ในรถเมล์นะคะ
พยายามร้องตะโกนลงไปข้างล่างเนี่ยห้ามสองคนนี้แต่ว่าสุดท้ายก็ห้ามไม่อยู่จริงๆนะคะ
แล้วคนที่ถ่ายคลิปคลิปนี้ไว้ก็คือผู้โดยสารรถเมย์นั่นแหละ
แต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยจะเห็นพี่คนที่สวมเสื้อสีส้มเนี่ยนะคะ
เป็นพนักงานขี่รถจักรยานยนต์ส่งของจากบริษัทหนึ่ง มาไหว้เลยนะไหว้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
อันนี้เป็นคนที่โลกโซเชียลมีเดียชื่นชมมากที่สุดนะคะแล้วก็มีคนอื่นๆด้วยที่เป็นพลเมืองดีเข้ามาห้ามเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเป็นการชกต่อยกันระหว่างคนขับรถเมย์กับคนขี่รถจักรยานยนต์
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็คือคนที่สวมกางเกงขาสั้นสีดำเสื้อสีดำเนี่ยนะคะ
เอามาแชร์เอามาโพสต์โดยเฟซบุ๊กประกันมุมมืดพร้อมข้อความอากาศมันร้อนหรือยังไง
มอเตอร์ไซค์เจอกับรถเมย์เป็นคลิปที่ผู้โดยสารถ่ายเอาไว้นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยก็คือเขายังไม่ได้ระบุว่าเกิดขึ้นที่ไหนและเพราะเหตุอะไรถึงมาวางมวยกันแบบนี้นะคะ
คลิปคลิปนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ค่ะคนที่เข้ามาดูก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะคะ
ถึงพฤติกรรมทั้งคนขับรถเมย์ทั้งคนขี่รถจักรยานยนต์ที่อารมณ์จะร้อนไปหน่อยนะคะ
แม้ว่าสภาพอากาศ สองสาม วันที่ผ่านมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครมันจะเย็นลงแล้วนี่นะคะ
แต่ทุกๆคนเกือบทุกๆคนในโลกโซเชียลมีเดียชื่นชมพลเมืองดีที่เข้ามาห้าม สองสาม คนเนี่ยเป็นช่วงนี้นะคะเขาชื่นชม
โดยเฉพาะพี่เสื้อส้มเนี่ยนะคะไหว้เลยคือลงทุนเลยไหว้ทั้งซ้ายทั้งขวาไหว้ทั้งสองคนเลย
ขอละครับพี่ขอละครับพี่อย่าชกต่อยกันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้รถติดมากนี่แหละค่ะ
ก็เป็นคนที่โลกโซเชียลชื่นชมให้กำลังใจมากที่สุดนะคะแต่ว่าขณะนี้อย่างไรก็ตามทางกองตรวจการขนส่ง
อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะ เพราะว่าคลิปเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะเห็นหน้าก็ชัดแบบนี้เดี๋ยวก็รู้แน่นอนค่ะ
สายไหนคนขับชื่ออะไรค่ะ
ไม่ใช่อะไรหรอกสงสารผู้โดยสารนะคะ